เรื่องราวหวานกันบ้างเลยละกันนะคะสำหรับหัวใจที่เป็นสีชมพูของนางเอกสาวร่างเล็กเต้ยจรินพรตอนนี้
หันไปทางไหนก็ดูมุ้งมิ้งไปซะหมดเลยนะคะ
ว่าตอนนี้โดนแซวหนักเวอร์ด้วยว่าหนุ่มคนสนิทอย่างอเล็กธีรเดชเนี่ย
เป็นพระเอกแล้วนะคะก็ยังทำหน้าที่เป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวให้เต้ยอีกด้วยค่ะ
แต่พอถามถึงสเตตัสชัดเตอร์ก็ยังไม่ค่อยออกตัวแรงนะคะ
แต่บอกว่าถ้าฝ่ายชายเปิดปากบอกสื่อไปยังไงก็ตามนั้นแหละตัวเอง
เขาก็แบบเนี่ยวันนี้จะออกกำลังกายไหมวิ่งหน่อยก็ดีนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ดูแลสุขภาพมากขึ้น
สถานะตอนนี้ก็คือเป็นแฟนกันแล้ว อืมก็ก็เนี่ยค่ะก็แล้ว
คุยอะไรเขาบอกแล้วนะ แล้วแต่เลย
ก็ตามนั้นแหละค่ะแต่ว่าก็ต้องดูไปเรื่อยเนาะเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันก็คุยไปเรื่อยยาว
ไม่ได้แบบคิดว่าจะต้องแบบมีสถานะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย จรินพรทำอะไรก็น่า